เมื่อวานนี้เชื่อว่าใครที่ได้ติดตามอาการป่วยโควิดของนครเนี่ย
เชื่อว่าหลายคนน่าจะส่งกำลังใจให้กับนคร
ได้สอบถามไปยังคุณไอซ์ลูกสาวนคร
บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้ย้ายโรงพยาบาล

ยังไม่ได้เข้ามาดูแลคุณพ่อนะคะส่วนอาการนักคอมเองเนี่ยตอนนี้ก็ยังทรงอยู่
คือตอนแรกเหมือนอาการจะดีขึ้นกว่าเมื่อวานเล็กน้อยค่ะแต่ว่าในเรื่องของค่าไตเนี่ยมันยังไม่ค่อยดี
ก็ยังถือว่านักคอมเป็นผู้ป่วยที่อาการหนักอยู่นะคะ
พร้อมกับฝากขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ด้วยนะคะ
แต่พอช่วงสายที่ผ่านมาค่ะท่านผอโรงพยาบาลวิภารามนะคะได้มีการโพสต์คลิปชี้แจง
เรื่องของการย้ายนครไปยังโรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์ค่ะ
ท่านยืนยันนะคะว่าขั้นตอนการย้ายนครเป็นไปตามขั้นตอนเลย
ไม่มีในเรื่องของเส้นสายค่ะซึ่งทางโรงพยาบาลนี้นะคะได้ติดต่อไปยังโรงพยาบาลศิริราชก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะคะ
แต่ว่าเตียงเต็มซึ่งก็โชคดีว่าทางโรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์นี้นะคะ
ว่างพอดีก็เลยสามารถย้ายนครไปได้ค่ะ
ซึ่งทางโรงพยาบาลนี้นะคะไม่มีค่ะก็เลยต้องหาที่ที่มีอุปกรณ์ที่พร้อมมากกว่า
และยืนยันเลยนะคะว่าไม่ได้มีการใช้เส้นสายใดทั้งสิ้นค่ะ
ฟังแบบนี้แล้วนะคุณผู้ชมนะนครก็อยู่ในการดูแลของทีมแพทย์และพยาบาล
ก็ดูแลกันเต็มที่รวมไปถึงผู้ป่วยทุกคนนะ
ทีมแพทย์และพยาบาลตั้งใจดูแลเต็มที่อยู่แล้วนะคะ
ก็เป็นกำลังใจกับทุกท่านด้วยนะคะ
แต่เมื่อวานนี้ค่ะก็มีคนบันเทิงที่ติดโควิดนะ

ใครที่บางคนรักษาตัวกันไปหลายวันแล้ว
หายดีแล้วก็มีกลับบ้านได้แล้วก็มีใช่ไหมขวัญ
ต้องค่ะเริ่มกันที่นักแสดงตลกคุณบอลเชิญยิ้มแล้วกันนะคะ
ที่เมื่อวานนี้ช่วงเย็นโพสต์ข่าวดีค่ะ
ว่าตัวเองนั้นสามารถกลับบ้านได้แล้ว
พี่บอลค่ะก็ได้โพสต์ภาพตัวเองด้วยใบหน้าที่สดใสยิ้มแย้มเลย
แล้วก็โบกมือนะคะแล้วก็ยกมือไหว้
แล้วก็เขียนแคปชั่นว่าวันนี้ผมได้รับอนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วค่ะ
แต่ก็ต้องกลับไปกักตัวดูแลตัวเองต่อครับ
ผมขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทั้งในวงการแล้วก็นอกวงการ
ที่แสดงความเป็นห่วงใยผมแล้วก็ส่งของมาเยี่ยม
ขอบคุณคุณหมอและบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านที่คอยดูแล
ขอเป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายครับกลับไปดูแลตัวเองต่อครับ
และขอเป็นกำลังใจให้พ่อค่อมและแม่เอ๋ครับ
ชาวเน็ตค่ะแล้วก็เพื่อนพี่น้องในวงการนะ
ก็เข้ามาแสดงความยินดีกับพี่บอลเป็นจำนวนมากเลย

ใช่ค่ะเช่นเดียวกับนางเอกสาวเปรี้ยวทัศนียานะคะ
เธอได้เข้ารับการรักษาตัวเมื่อวันที่ เก้า เมษายนที่ผ่านมาค่ะ
น้องเปรี้ยวได้โพสต์เมื่อวานนี้นะคะแจ้งข่าวเหมือนกัน
บอกว่าตัวเองสามารถกลับบ้านได้แล้วค่ะ
พร้อมกับขอขอบคุณทุกคนเลยที่ส่งความห่วงใย
แล้วก็กำลังใจมาให้เธอตลอดการรักษานะ
รวมไปถึงขอบพระคุณบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนเลย
แล้วก็ฝากให้ทุกคนนี้นะคะดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนั่นเองค่ะ
รวมไปถึงดาราสาวสุดหล่อคนนี้นะคะ
ตินาสุพนาศค่ะสาวหล่อคนนี้ได้เข้ารับการรักษาตัว
เมื่อวันที่สิบหกเมษายนที่ผ่านมา
เมื่อวานนี้ตินาเองสามารถกลับบ้านได้แล้วเช่นเดียวกันนะคะ
พร้อมกับอัปเดตด้วยว่ามาตรวจเอ็กซาเรย์ปอด
คุณหมอแจ้งว่าปอดและค่าออกซิเจนปกติดีมากแล้ว
กลับมาใช้ชีวิตแบบปกติได้แล้วนั่นเองนะคะ
ก็ยินดีกับทุกท่านที่ได้กลับบ้านด้วยนะคะ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลด้วยค่ะ